มีเด็กผู้ชายอายุเก้าขวบไปเล่นน้ำกับเพื่อน ค่ะ
ปรากฏว่าเล่นไปสักพักหนึ่งมีวัยรุ่นอายุประมาณ ยี่สิบสอง ปี

แล้วก็พาเด็กชายเก้าขวบขี่คอไปจุดที่น้ำค่อนข้างจะลึก

ทั้งผู้ชายอายุ ยี่สิบสอง และเด็ก เก้า ขวบกำลังจะจมน้ำ
สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำคือกดหัวเด็กเก้าขวบ
เพื่อดีดตัวเองแล้วว่ายน้ำเอาตัวรอด
ส่วนเด็กคนนั้นถูกน้ำซัดไปครับ
เจออีกทีกลายเป็นศพฮะมิ้นคุณผู้ชมครับ

วินาทีที่ครอบครัวของเด็กชายเก้าขวบรู้ว่า
เจอร่างของลูกหลานตัวเอง
ขึ้นมาจากน้ำตรงจุดนี้แล้วเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ

สมมุติว่าชื่อน้องเอนะครับเรียนอยู่ชั้นป.
ขึ้นมาจากคลองราชบูรณะญาติญาติและเพื่อน
อายุประมาณสัก สิบถึงสิบสี่ ปีครับกลุ่มเพื่อนของน้อง
พอเห็นร่างปั๊บทุกคนร้องไห้เสียใจ
ญาติพี่น้องกอดให้กำลังใจกันปลอบใจกันแบบนี้ครับ
แพทย์ชนสูตรเบื้องต้นครับว่าน้องเอนั้นตัวซีด
น้ำลายฟูมปากไม่พบบาดแผลไม่มีร่องรอยจากการถูกทำร้าย
เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ใต้ทางด่วนจอมทองบูรณะ
เขตราชบุรณะในกรุงเทพมหานครจุดนี้จะมีคลองอยู่
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละครับ คุณย่าของน้องเอครับ
คุณย่าทิพย์บอกว่าหลานชายจะออกไปเล่นน้ำ
เพื่อนอยู่บ่อยแต่ก็ไม่คิดว่าจะพากันมาเล่นน้ำ
แล้วมาเกิดเหตุสลดแบบนี้ครับ ถามกลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกัน
เล่าให้ฟังบอกว่าระหว่างที่เด็กๆกำลังเล่นน้ำกันอยู่ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งดูจะอายุมากกว่าคนอื่นเลย
โตหน่อยครับชื่อบอสอายุยี่สิบสองมาขอเล่นน้ำด้วย
แล้วพาน้องเออายุเก้าขวบเนี่ยขี่คอไปจุดที่น้ำลึก
ก่อนจะจมน้ำเพื่อนช่วยกันไม่ทัน
ก็เลยรีบไปเรียกคนไปตามคนมาดูครับ
ขณะที่ในบอสนั้นอ้างว่าให้น้องเอขี่คอ
พาว่ายน้ำไปเล่นกันที่กลางคลอง
แล้วรู้สึกว่าไหว้ไม่ไหว เขากำลังจะจมฮะ
เขาก็เลยไหว้กลับเข้าฝั่ง แล้วก็ปล่อยมือกับน้องเอ
เขาบอกว่าน้องเอปล่อยมือผมไป
ผมก็ต้องไหว้ต่อเพื่อเข้าฝั่งให้ได้
เดี๋ยวลองดูบรรยากาศตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ

ในขณะที่ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยนะฮะ
สีหน้าสีตาของในบอสเนี่ย
เหมือนจะยังไม่ได้สลด

คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่
ไปบริเวณจุดที่น้องเอจมน้ำครับ

คลองนี้เด็กก็จะลงไปเล่นน้ำกันอยู่บ่อยๆนะฮะ
แต่ปรากฏว่าพอสำรวจตรวจสอบสภาพคูคลองแล้วเนี่ย
คลองจุดนี้ครับที่เด็กจมน้ำเนี่ย
เห็นว่าจุดที่ลึกสุดประมาณสามเมตร
แต่ว่าด้วยสีด้วยกลิ่นของน้ำในคลองดูแล้วไม่น่าเล่นครับ
มีกลิ่นเหม็นแล้วก็น้ำดูสีขุ่นสีดำ
เราได้ภาพวงจรปิดช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ครับ
น้องเอเนี่ยกำลังจะจมน้ำ
แล้วปรากฏว่าจุดที่ลูกศรสีแดงชี้ตรงนั้นนะครับ เหมือนกับหัวคนกำลังดำผุดดำว่ายอยู่อะครับ เหมือนกับ
จะเอาตัวเองขึ้นฝั่งให้ได้จะเอาตัวรอดให้ได้ครับ
เราเห็นเด็กว่ายน้ำแบบกอดคอกันไปเพื่อจะช่วย
แต่ว่าน้องเอเนี่ยไหลไปตามกระแสน้ำ
แล้วก็ผุบโผล่เนี่ยฮะ ค่ะ
เหมือนเป็นวินาทีที่ต้องการที่จะเอาตัวรอด
จนกระทั่งค่อยจมน้ำไป
เพื่อนทุกคนก็ร้องระงมเสียงดังเลยครับ
กล้องอีกมุมครับจะเห็นว่ามีผู้ชายถอดเสื้อ
ซึ่งเป็นคนงานแถวนั้นเนี่ยว่ายน้ำเข้าไปช่วยกลางคลองเลยครับ

ส่วนอีกคนครับลัดเลาะไปตามแนวตลิ่งไปช่วยกันหาแต่ว่าน้ำไหลแรงมาก ไม่ทันครับ
ช่วยไม่ทันนะฮะคือน้องเนี่ยก็ถูกกระแสน้ำเนี่ยซัดไป แล้วไหลไปอย่างแรง
เราได้คุยกับคนงานก่อสร้างจุดที่เด็กๆมาเล่นน้ำกันครับชื่อว่านายวันดีบอกว่าตั้งแต่ปิดเทอมเนี่ย
เด็กมาเล่นน้ำกันบ่อยเขาเองเนี่ยถึงขั้นว่าเคยถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะฮะ
แล้วในคลิปที่เคยถ่ายเอาไว้เนี่ยครั้งหนึ่งน้องเอก็เคยมาเล่นอยู่ตรงจุดนี้เหมือนกัน
แล้ว ก็เคยถูก ถ่ายคลิป เอาไว้ได้ เหมือนกัน เนี่ยครับ ลูกศรสีเขียวชี้ ท่านอย่าไปเครียด กับผลการเรียนลูกนักเลย
ตอนนั้นเด็กๆมาเล่นน้ำกันเนี่ยก็ถอดเสื้อใส่แต่กางเกง น้องเอคือคนที่ ขึ้นมาละจากน้ำเนี่ยครับ
ลูกศรสีเขียวชี้เอาไว้ น้องเอนี่เป็นชื่อสมมตินะ อายุ เก้า ขวบเองนะครับ
เขาเคยเตือนเด็กแล้วว่าโอ๊ยระวังนะอันตรายนะอย่ามาเล่นน้ำกันตรงนี้เลยเดี๋ยวจมน้ำ
แต่เด็กๆก็ยังมาเล่นกันอยู่บ่อยๆครับนี่ฮะบางช่วงนี่ก็มีไปช่วงตรงจุดที่เหมือนกับจะเป็นช่วงกลางคลองก็มีเหมือนกันนะเนี่ยเล่นน้ำกันเยอะเลย
เขาบอกว่าเตือนปากเปียกปากแฉะจนไม่อยากเตือนแล้วครับ
อีกหนึ่งคนที่เราได้คุยก็คือนายอาทิตย์ทำงานก่อสร้างเหมือนกันบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาหลับอยู่แล้วได้ยินเสียงเด็กกรีดร้องเสียงดังเลยสะดุ้งตื่นครับคุณพ่อคุณ แม่
เห็นมือเด็กอยู่ที่ผิวน้ำแต่กระโดดลงไปคว้าไว้ไม่ทันครับ
นำซ้ำน้ำเนี่ยไหลแรงมากเขาเลยต้องรีบไหว้ขึ้นฝั่งแล้วเรียกคนมาช่วย
ตอนนั้นแรงงานก่อสร้างลงไปช่วยกันหลายคนแต่ว่าน้ำมันแรงจริงๆช่วยไว้ไม่ทันครับ

สิบหก ปี และน้องตองน้องตองนี่เป็นชื่อสมมุตินะฮะน่าจะยังเป็นเด็กและเยาวชนอยู่
บอกว่าเมื่อวานนี้ปั่นจักรยานพากันไปเล่นน้ำด้วยกันประมาณสักสิบคน
ก่อนที่จะมีคนบางส่วนทยอยกลับ ก็จะเหลือเล่นน้ำกันอยู่เนี่ยสี่คน
เหลือเล่นน้ำกันอยู่ สี่ คนนะครับ จากนั้นในบอส เด็กๆบอกว่าเขาสติไม่ค่อยดี
มาขอเล่น น้ำด้วย แล้วก็พาน้องเอขี่คอไปตรงจุดที่น้ำลึก อืม
คราวนี้จมน้ำทั้งคู่ไม่มีใครว่ายน้ำเป็นตัวในบอสเองนั้นก็ดิ้นเอาตัวรอด
บอสใช้มือกดหัวน้องเอเพื่อจะดีดตัวเองให้ดีดเด้งขึ้นมา เพื่อจะได้เข้าฝั่งได้
ในขณะที่ตัวของน้องเอนั้นก็ถูกกระแสน้ำซัดไหลแรงไปพร้อมกับกระแสน้ำ
เราได้วงจรปิดภายในซอยครับช่วงเวลาประมาณเที่ยงครับน้องเอเนี่ยใส่เสื้อสีเหลือง
นั่งซ้อนท้ายจักรยานเพื่อนออกไปเล่นน้ำครับ นี่ฮะเด็กๆแก๊งจักรยานก็ปั่นกันออกไป
สิบสาม ตุลาคมเมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงครับ มีเพื่อนอีกสองคนปั่นจักรยานตามมา
ก็จะไปกันแบบนี้เป็นประจำนี่นะฮะ เห็นใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ทันดูภาพอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนเป็นคนปั่นน้องเอนั่งซ้อนท้ายครับ
นี่ครับมาแล้ว พากันไปเล่นน้ำเป็นประจำ
ขณะที่ญาติญาตินั้นรับศพของน้องเอมาบำเพ็ญกุศลที่วัดประเสริฐสุทธาวาสครับ
พี่สาวน้องเอบอกว่าย่าต้องเลี้ยงหลานหกคน
เพราะว่าพ่อกับแม่แยกทางกันหมดแล้วก็ให้ลูกหลานอยู่กับย่า
ให้ย่าเลี้ยง น้องเรียนอยู่ที่โรงเรียน เมตตาที่เด็กกำพร้าเนี่ยไปเรียนกัน
น้องเอต้องนอนเตียงผ้าใบเพราะว่าบ้านเนี่ยสภาพคือคับแคบ
ไม่ได้มีที่หลับที่นอนกว้างขวางนัก แม้น้องจะว่ายน้ำไม่เป็น
แต่ก็ชอบชอบอะไรที่เกี่ยวกับน้ำตกปลาขายบ้างว่ายน้ำเล่นบ้าง
ปีที่แล้วพากันกลับบ้านต่างจังหวัด พระเคยทัก
พระเคยทักว่าน้องเอเนี่ยอายุสั้นนะห้อยพระเอาไว้นะ
ผ่านไปไม่นานปรากฏว่าพระที่ห้อยไว้อะครับ
พระห้อยคอนั้นขาด ก็รู้สึกใจไม่คอใจคอไม่ดีแล้ว ค่ะ
แล้วก็มาเกิดเหตุสลดขึ้นในครั้งนี้อีกครับลองฟังพี่สาวของน้องเอครับ
ปีที่แล้วอะค่ะมีไปกลับบ้านนอกก็มีพาทางน้องว่า
น้องอายุสั้นอะไรอย่างนี้ให้แขวนหลวงพ่อไว้
น้องก็แขวนหลวงพ่อองค์ที่พระให้มาไว้ค่ะ
แต่มันมีอยู่วันหนึ่งน้องจู่พระแตกอะค่ะ
น้องก็เลยต้องเปลี่ยนมาใส่พระใหม่ก็เกิดเรื่องอะไรแบบนี้
น้องหนูว่ายน้ำไม่เป็นแต่ว่าน้องหนูชอบไปเล่นกับเพื่อน
เพื่อนกลุ่มกลุ่มที่น้องไปด้วยค่ะน้องชอบไปเล่นมาก
ประจำเลยค่ะทุกเย็นก็จะออกไปเล่นด้วยกัน
เชิญวิญญาณน้องเอบริเวณจุดเกิดเหตุส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นครอบครัวก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายครับ
เชื่อว่าในวินาทีนั้นตอนที่เกิดเรื่องทุกคนก็คงต้องตะเกียกตะ
เพื่อเอาตัวรอดจากสถานการณ์